ท่านผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวของน้องนักเรียนหญิงชั้นมหกวัยสิบแปดปี
แล้วก็ไปเสียชีวิตปริศนาที่บ้านญาติของเพื่อนชายที่กาญจนบุรีเนี่ย
ส่วนเรื่องทางคดีตำรวจกำลังเร่งสืบสวนอยู่นะครับ
ว่าตกลงแล้วการเสียชีวิตมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ
วันนี้นางสาวดาวที่เป็นนามสมมุตินะฮะอายุสิบแปดปีนะครับ
เป็นนักเรียนชั้นมหกแล้วก็เป็นนางรำของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่กาญจนบุรีเนี่ยนะฮะ
ทำพิธีชาปนกิจศพแล้วนะครับหลังจากที่พบศพน้องเสียชีวิตบนเก้าอี้ไม้ยาวหน้าบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลรางสาลีอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อสิบเจ็ดมิถุนายนนะฮะ
คือสภาพศพตอนนั้นที่มีผู้ไปพบเนี่ยก็คือมีเลือดไหลที่ปากแล้วก็จมูก
แล้วก็มีคราบเลือดอยู่ตามเสื้อผ้า คือไหลลงมาจนถึงบริเวณหน้าอกนะฮะ
ที่บริเวณเก้าอี้ไม้หน้าบ้านตรงนี้นะครับ
นายมานพเหลืองต้นตระกูลอายุสี่สิบเก้าปีนะครับที่เป็นพ่อบอกว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสี่ทุ่ม สิบหกมิถุนายน
มีเพื่อนผู้ชายขับรถยนต์สีดำมารับลูกสาวไปนะฮะหลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อลูกสาวได้อีกเลย
เพื่อนของลูกโทรมาบอกว่าลูกเนี่ยเสียชีวิตที่บ้านที่อยู่ห่างจากบ้านของตัวเองเนี่ย
ไปประมาณสักสิบกิโลเมตร จากการสอบสวนของตำรวจนะครับ
พบว่าหลังจากที่ผู้ตายออกจากบ้านไปนะครับ ไปที่บ้านของเพื่อนผู้ชายที่มารับเนี่ยเป็นบ้านญาติของเขา
ได้ไปตั้งวงดื่มสุรากันที่บ้านหลังเกิดเหตุมีผู้ชายสามคนผู้หญิงอีกสามคนนะฮะอ่า
รวมผู้ตายด้วยนะฮะทั้งหมดนี้เป็นหกคนนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปที่วัดแหลมทองนะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางญาติญาตินะครับ
พิธีชาปนกิจศพให้กับ เด็กหญิงเด็กวัยสิบแปดปีคนนี้แล้วนะฮะวัยรุ่นสาววัยสิบแปดปีซึ่งคุณพ่อก็มาร่วมพิธีก็อยู่ในอาการโศกเศร้าแล้วฮะ
ส่วนคุณแม่เนี่ยคือเศร้าเสียใจมากนะครับ คือญาติก็ไม่กล้าให้มาเลยฮะ
ก็บอกว่าให้พักอยู่ที่บ้านดีกว่านะครับพ่อบอกนะครับว่า เชื่อว่าลูกสาวต้องถูกล่อลวงให้ออกจากบ้านไปนะฮะ
แล้วก็หลอกให้ลูกสาวเนี่ยดื่มเหล้าจนไม่มีสติ ส่วนที่ลูกไปนอนเสียชีวิตอยู่นอกบ้านตรงจุดที่เป็นเก้าอี้นะฮะ
คาดว่าร่างของลูกสาวต้องถูกเคลื่อนย้ายมาวางตรงนี้อย่างแน่นอน
อยากให้ตำรวจคลี่คลายคดีให้กระจ่างเพื่อที่ลูกสาวจะได้รับความเป็นธรรม
มันไปตายโรงพยาบาลมันก็ไม่ได้ติดใจอะไร
คือว่าเออยังเห็นว่าเออยังมีความเป็นคนหน่อยหนึ่ง

ถ้าไปอยู่โรงพยาบาลนะผมก็ยังไม่ติดใจอะไร
ทีนี้ไม่ได้ไปโรงพยาบาล

เป็นเพื่อนกลุ่มโรงเรียนเก่าตั้งแต่ปฐมนะครับ
บอกว่าคืนเกิดเหตุดาวเนี่ยทักมาชวนนะฮะ
เป็นทักข้อความให้ออกไปเป็นเพื่อน
แต่ว่าตอนนั้นเพื่อนก็ปฏิเสธนะฮะ
ซึ่งเธอก็ไม่ทราบว่าทำไมดาวถึงชวนนะ
ทั้งที่ช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน
ขณะที่หนึ่งในเพื่อนสนิทกลุ่มมหกของน้องดาวนะครับ
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักเพื่อนผู้ชายกลุ่มนี้
ที่มารับน้องดาวมาก่อนนะครับ
รู้แค่ว่าเป็นแค่เพียง กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่แถวบ้านน้องดาวนะฮะ

ส่วนคนที่ชื่อพัฒน์ที่ชื่อในพัฒน์ไม่ได้เป็นแฟนหนุ่มของดาวนะครับ
เพราะว่าดาวไม่เคยเปิดตัวว่าใครเป็นแฟน
แล้วดาวก็ไม่เคยบอกเพื่อนในกลุ่มด้วยว่าพัฒน์เป็นแฟน
โดยปกติดาวเป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองสูง
ก็ชอบไปเที่ยวสังสรรค์มีความกล้าแต่ก็ดูแลตัวเองได้ตลอด
ครั้งนี้เชื่อว่าดาวต้องถูกมอมเหล้าแล้วก็ทำให้ขาดสติ เขาเพิ่งน่าจะเพิ่งมารู้จักกันมั้งค่ะหนูก็ไม่แน่ใจ อืมแต่ว่าเพื่อนเราไม่เคยเล่าถึงผู้ชายคนนี้ให้ฟัง เล่าถึงพัดให้ฟัง อืมไม่ได้บอกว่ามาจีบหรืออะไรเลย ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนตัวเราคิดว่าเขาอาจจะเพิ่งคุยกันไหมหรือว่ายังไงในความคิดของเรา ในความคิดของหนู
รู้จักกันหรือรู้จักกันผ่านเพื่อนหรือยังไงนี่แหละค่ะ
แล้วก็น่าจะไปเที่ยวด้วยกันสองครั้งสามครั้งอย่างนี้
ก็เลยครั้งนี้ก็ดาวอาจจะไปด้วย
ดาไว้ใจน่าจะไว้ใจ
มีหนึ่งในกลุ่มเพื่อนผู้ชายนะฮะที่ชื่อว่าเต๋านะครับ

ในกลุ่มหกคนนี้เขาอยู่ด้วยนะครับ
บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าตอนนั้นนั่งดื่มเหล้าอยู่กับในพัฒน์ที่เป็นลูกพี่ลูกน้อง
แล้วในพัฒน์เนี่ยก็ชวนกันขับรถเก๋งสีดำไปรับดาวมาจากที่บ้านเพื่อมาสังสรรค์กันด้วย
เขาก็เพิ่งเจอดาวครั้งแรกก็รู้แค่ว่าดาวกับพัฒน์เนี่ยเขาเป็นแฟนกันนะฮะ
ระหว่างที่นั่งสังสรรค์กันอยู่ดาวก็มีอาการมึนเมาหลังจากเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งเข้าไปในปริมาณมากจนทุกคนตกใจ

จากนั้นดาวก็เอ่ยกับพัฒน์ว่าให้พาไปนอนหน่อยอยากจะพักผ่อน โดยไม่ได้มีการช็อกหรือว่าหมดสติอะไรนะครับ
พัฒน์เนี่ยพาดาวขึ้นรถจักรยานยนต์ไปที่บ้านยาย ซึ่งอยู่ใกล้กัน ก็เป็นจุดที่บ้านพบศพนั่นแหละ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้แล้วตอนที่พัดพาดาวออกไปเนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกไปเขาไม่รู้แล้วนะ
เพราะว่าหลังจากพัดพาดาวไปทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านยืนยันว่าระหว่างที่อยู่ในวงเล่าไม่มีใครไปทำอะไร
ไม่มีใครทำร้ายหรือว่าไปขืนใจไปรุมโทรมน้องดาว
ว่าผมอันนี้เขาอีกใส่ร้ายเขาอีก เขาเป็นคนทำเองครับผมพวกผมบอกได้เลยว่าไม่มีใคร เขาเป็นคนทำเองหรือว่า
ไปยุ่งกับเขา ครับ ไม่ผมไม่รู้ครับผมเพิ่งเคยเห็นเขาครั้งแรกเนี่ยครับ อ๋อเขาเป็นคนลองเองอันนี้เป็นครั้งแรกของเขาไหมคะ
อันนี้เขาเอามาเองหรือว่า

พลตมตรีวรนันสุขเจริญ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
บอกว่าได้สอบปากคำพยานไปแล้วแปดปากนะครับ
มีพ่อแม่แล้วก็ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่บ้านเกิดเหตุอีกหกปาก
คือเจ้าของบ้านแล้วก็เพื่อนที่มาร่วมงานปาร์ตี้ในวันนั้น
โดยพยานให้ปากคำที่เป็นประโยชน์นะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าไปตรวจสอบจุดพบศพในวันเกิดเหตุแล้ว
วัตถุพยานลายนิ้วมือแฝง
แล้วก็ยังได้เก็บตัวอย่างปัสสาวะของผู้เกี่ยวข้องไปตรวจนะ
เพื่อตรวจหาสารเสพติดก็ต้องรอผลชนะสูตรศพอย่างละเอียดด้วย
ตำรวจยังเดินทางเดินหน้าหาหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อคลายปมสงสัยของทางฝั่งพ่อแม่ของผู้ตายนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวเราตรวจสอบไปยังบ้านพักของเพื่อนชาย

อย่างเช่นทุกคนเนี่ยที่ไปเจอเนี่ยนะฮะปิดบ้านเงียบ
แล้วก็มีรายงานว่าตำรวจได้เรียกตัวในทีกับในพัฒน์
รวมทั้งในเต๋าไปให้ปากคำเพิ่มเติมแล้ว
แล้วก็เพื่อนผู้หญิงอีกสองคนด้วยที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ
ตอนนี้ต้องรอนะฮะเรื่องของผลทางนิติวิทยาศาสตร์
อย่างละเอียดที่จะออกมาแล้วก็สอบปากคำ